รถเก๋งซิ่งพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
แล้วก็ชนประสานงากับกระบะ
เหตุนี้มีคนเสียชีวิตคาที่สองศพนะครับ
โดยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงตีหนึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ
บนถนนบรมราชชนนานีขาออก

สภาพพังยับเยินประตูหลุดหลังคาเปิด
ก็พบร่างของนายวัศพลจิตเที่ยงแท้คนขับ
แล้วก็นายพรมสุดเจริญเสียชีวิตคาเบาะรถ
ใกล้กันก็พบรถกระบะอิซูซูสีบรอนเงิน
สภาพห้องเครื่องยนต์พังเสียหาย
มีนายเสรีศรีวารินคนขับได้รับบาดเจ็บที่แขน

ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลธนบุรี
ห่างไปอีกสองร้อยเมตรก็มีรถแท็กซี่เขียวเหลือง
กระโปรงหน้าขวายุบมีนายบุญภาเอี่ยมศรีคนขับ
ได้รับบาดเจ็บกระจกบาดที่แขนขวานะครับ
นายบุญพาคนขับแท็กซี่เล่าให้ฟัง
บอกว่าจะไปส่งผู้โดยสารแถวถนนราชพฤกษ์
พอมาถึงที่เกิดเหตุก็ขับอยู่ในเลนซ้ายสุด
แต่เห็นรถยนต์ฮอนด้าขับพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
แล้วก็มาชนรถแท็กซี่ของเขา
จากนั้นก็พุ่งไปชนรถกระบะ
จนกระทั่งรถยนต์ฮอนด้านั้นหยุดนิ่ง
ทีนี้แหละครับคนขับรถแท็กซี่คนขับรถกระบะ
ซึ่งได้รับบาดเจ็บก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็นี่แหละมาเจอก็คือคนขับรถเก๋ง
คนที่นั่งรถเก่งฮอนด้ามาเสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
เรื่องต้นตำรวจยังไม่แจ้งข้อหาใคร
ต้องรอตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
พร้อมกับสอบปากคำผู้อยู่ในเหตุการณ์
ผู้บาดเจ็บอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตได้ส่งให้นิติเวศโรงพยาบาลสิริราช
ชนะสูตรแล้วก็ประสานญาติมารับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ